ติดตามเรื่องราวของมูลนิธิไทยรัฐนะครับ
ร่วมกับสมาคมครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเชียงเหนือครับ
มีการจัดประชุมสัมมนาประจำปีครับ
ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โรงเรียนรวมทั้งหมดสองร้อยหกสิบห้าคน
ร่วมประชุมสัมมนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
โดยนายมณิสุสมจิตกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
และนายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ
ร่วมกันบรรยายเรื่องไทยรัฐวิทยาโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม
เพื่อให้หลักสูตรพลเมืองดีที่ได้กำหนดขึ้นมานั้นเป็นหลักสูตรที่บรรลุผลสำเร็จ
สมกับที่บอกว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยานั้นเป็นโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม
่งหวังให้นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในวันนี้เป็นคนดีในวันข้างหน้า
นับเป็นต้นกล้าสำคัญที่เจริญงอกงามเป็นกำลังสำคัญของประเทศในภายภาคหน้าต่อไป
แล้วก็เป็นคนดีคนเก่งสมความปรารถนาของนายกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครับ